คนดังในวงการบันเทิงเนี่ยเขาไม่ได้มาแสดงละครอย่างเดียวไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวเขายังเป็นนักธุรกิจด้วยหลายคนประสบความสำเร็จร่ำรวยกันไปคนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างด้านหลังเราเลยสาวขวัญอุสามณีคุณผู้ชมค่ะคนนี้ทำหลายอย่างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเธอทำอะไรบ้างนะคะ นี่ธุรกิจของสาวขวัญเอาเท่าที่รู้นะขายเครื่องสำอาค่ะ งเปิดบริ

ให้แฟนคลับแฟนละครทุกคนที่สนใจ แบบนี้เรียกว่าเตรียมเกษียณไหมหรือยังไง เออขวัญทำงานขวัญ เราอิ่มแล้วอะแล้วขวัญก็ เราก็มีพอมีกินมีใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนที่เราต้องขวนขวายมากกว่านี้แล้วมันเหนื่อยแต่หลานของเราคือเขาอายุ อายุแต่ละขวบอะได้อย่างละครั้งได้อย่างหนึ่งวันหนึ่งปีอย่างเงี้ย สามขวบปีนี้ปี

แม่เนื้อคู่ได้แต่งงานแน่ว่างี้อยากถูกร้อยใช่ไหมควัญแต่งงานมากเลยเออสวยมากเลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนคุณภาพของวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมนะใช่ค่ะ